ทีที่มีการปล่อยภาพของเด็กอายุ

ใช่พอพ้นภาพขึ้นมาปุ๊บ

พอภาพที่ถูกปล่อยออกมาปุ๊บคนบอกเฮ้ยเหมือนมาก

จำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะที่มีเหตุกราดยิงในโรงเรียนมัธยมโคลัมบาย

ตอนนั้นเป็นนักเรียนมัธยมในโรงเรียนสองคนอายุสิบแปดปี
ก่อเหตุกราดยิงแบบเดียวกันนะคะ
ภาพทางซ้ายมือเนี่ยคือภาพที่สหรัฐอเมริกา
ส่วนภาพทางขวาเนี่ยคือภาพที่สยามภารกรนะคะ

เขาบอกแต่งตัวเหมือนกันเลย
ยิ่งพอมารู้ว่าเป็นเด็กมัธยมเด็กอายุสิบสี่
แต่ของของบ้านเราเด็กกว่าเยอะเพราะว่าที่โคโลราโดนั่นอายุสิบแปดสองคน
แต่บ้านเราอายุสิบสี่อะค่ะ คนก็เลยเอ๊ะเขาทำเรียนแบบต่างประเทศหรือเปล่าอย่างเงี้ยหรอ
หมวกยังเหมือนกันเลย ไม่อย่างนั้นจะแต่งตัวอย่างนี้มาทำไมอย่าง

ใช่ไหมคะเนี่ยแต่งตัวเหมือนไหมล่ะใช่
เสื้อกางเกงรองเท้าหมวกเหมือนกันเลย มีแค่ปืนที่ไม่เหมือนกันเอางี้ค่ะ
นอกจากจะพฤติกรรมตามเกมแล้วแล้วก็ไอการก่อเหตุการแต่งตัวมันไปเหมือนกับเหตุการณ์จริงนะที่เกิดขึ้นที่สหรัฐนะ
ไล่จากบนลงล่างสวมหมวกแก๊ปหันปีกหมวกไปด้านหลัง อ่าครับ
ใส่เสื้อยืดสีดำ ใส่กางเกงลายพราง รองเท้าบูธสวมถุงมือหนังสีดำ
เหมือนชุดปฏิบัติการอะอย่างนั้นอะ ครับ
ลักษณะคือเหมือนกันเป๊ะอะพี่อุ๋ยเหมือนกันทุกอย่างเลยจริง
ส่วนอาวุธปืนค่ะ ของที่โรงเรียนมัธยมโคลัมไบน์ที่อเมริกาเนี่ย

แต่นั่นเขามีสองคนใช่ไหมคะคนนึงใช้เก้ามอมออีกคนใช้ลูกซองแบบสิบสองนัด
แล้วมีระเบิด เก้าสิบเก้า ลูกด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งกราดยิงแล้วก็วางระเบิด
ส่วนที่สยามภารกรเบื้องต้นคือปืนเก้ามมเหมือนกัน
พฤติกรรมถ้าที่โรงเรียนมัธยมโคลัมบายนะคะเด็กสองคนพยายามจะวางระเบิดในโรงอาหาร
แต่ระเบิดไม่ทำงานก็เลยใช้ปืนกราดยิงนักเรียนและอาจารย์
ก่อนจะย้ายไปที่หอสมุทรแล้วก็ยิงต่อสู้กับตำรวจก่อนจะยิงตัวตายทั้งคู่
เหตุการณ์นี้ตายไปสิบห้าเจ็บยี่สิบสี่ทั้งคู่มีปัญหาทางจิต
คนก่อเหตุที่อเมริกานะคะมีปัญหาทางจิต

เพราะว่าในแง่ของพฤติกรรมและในแง่ของอาการป่วย
ดูแล้วไม่รู้มันสอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องให้แพทย์วินิจฉัย
แล้วต้องรอสหวิชาชีพสอบปากคำด้วยนะคะ
อย่างที่บอกว่าพบตรออกมาให้ข้อมูลว่ามีอาการทางจิตอ่อน
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่ายังไงแต่เบื้องต้น คล้ายกันมากจริงๆ
ทีนี้เราลองไปดูผลการเรียนเอ๊ะหรือเขาจะเป็นเด็กมีปัญหาไหมหรือยังไง
คนก็เลยไปไล่ตรวจสอบข้อมูลให้ได้มากที่สุดของเด็กคนนี้ค่ะ
ผลการเรียนของเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่เอาปืนไปไล่ยิงคนอื่นเนี่ยนะคะ
คือมีมีคนเข้าไปขุดดูอะ เขาเคยเอาผลการเรียนของเขามาโพสต์เอาไว้ค่ะ ครับ
อันนี้เป็นผลการเรียนภาคฤดูร้อนนะคะปี สองห้าหกห้า คือปีที่แล้วตอนม.

สอบวิชาเลขเต็มยี่สิบได้แปดตกใช่ไหมคะ

คณิตศาสตร์สากลเมื่อกี้คือคณิตศาสตร์นะ

สิบ ฉิวเฉียดเลยคือได้ครึ่งหนึ่งผ่านผ่านครึ่ง
วิชาสังคมศึกษายี่สิบได้สิบเอ็ด
สังคมสากล ยี่สิบ ได้ สาม อันนี้ก็ตก
ภาษาอังกฤษเต็ม ยี่สิบ ได้ สิบเจ็ด โอ้นี่ถือว่าคะแนนดี
ภาษาจีนเต็มยี่สิบได้แปดอะอันนี้ก็คือไม่ผ่าน
และวิชาคอมพิวเตอร์เต็ม ยี่สิบ ได้ สิบห้า ก็ถือว่าคะแนนค่อนข้างดี
และทีมข่าวได้ข้อมูลด้วยว่าปีหกศูนย์เนี่ย
เด็กชายคนนี้ได้รับรางวัลค่ะพี่อุ๋ย

รางวัลเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่นด้านวิชาการจากโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่นะคะ

หกศูนย์ค่ะหกปีที่แล้วก็ประถมเนาะ
อ่า แม่ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะ คือมันมันต้องขยายผลไปอีกเยอะเลยนะ
คือมินว่าอันนี้นะต้องสหวิชาชีพสอบปากคำเด็ก

ว่าคือคุณดูแลยังไงเขามีพฤติกรรมพฤติการอาการแบบไหน
ก็ต้องไปไล่หาหมอที่นั่นด้วยว่าแล้วอาการเป็นแบบไหนที่รักษารักษายังไงมา
เห็นคุณพ่อคุณแม่บอกข้อมูลนี้เป็นระดับ

คำถามคือปืนด้วยนะปืนเนี่ยมันต้อง ขยายผลว่าไปเอามาจากไหนอ่าใช่

หรือถ้าสั่งซื้อทางออนไลน์แล้วเด็กอายุสิบสี่ไปสั่งจากใครอะไรยังไงใช่ไหม